นะครับท่านเลขาธิการนายกรัฐมนตรี

ศูนย์รวบรวมที่พระราชทาน
และในลำดับถัดไปนะครับท่านนายกรัฐมนตรีจะร่วมถ่ายภาพกับ

ที่คุณลุง ต้องขึ้นไป วายไม่ลง
อันที่สุดท้ายก็คืออันที่สุดท้ายก็คืออั
อันที่สุดท้ายก็คืออั
อันที่สุดท้ายก็คืออั